เรื่องนี้ดูหน้าไม่ค่อยดี
พิธาริมเจริญรัฐครับยืนยันว่า
การโอนหุ้นสื่อไอทีวีที่เขาโอนแล้วเนี่ยนะนะครับ

แต่เขาชี้ว่าไอ้กระบวนการฟื้นคืนชีพไอทีวีเนี่ย

ไปยื่นหลักฐานเพิ่มเติมกรณีหุ้นสื่อนะครับของนายพิธา
นายเรืองไกรระบุว่าคำวินิจฉัยชี้ขาดของอนุญาโตตุลาการที่ว่า
สำนักงานประหลัดสำนักนายกรัฐมนตรีหรือสบนบอกเลิกสัญญา
และสารปกครองกลางท่านก็เห็นว่าคำวินิจฉัยดังกล่าวชอบด้วยกฎหมาย
ดังนั้นจึงจะขอให้กรกตตรวจสอบว่าสัญญาเข้าร่วมงานมีผลอยู่หรือไม่
แต่ไม่ตอบคำถามสื่อมวลชนเขาก็คือเรืองไกร
มั่นใจว่าในวันรับสมัครเลือกตั้งนายพิธายังถือหุ้นสื่ออยู่แน่นอน
นายพิธายังถือหุ้นอยู่หรือไม่ครับ
ผมก็เลยตัดสินใจโอนหุ้นให้กับทายาทไม่ใช่การขาย
ไปวันที่เท่าไหร่คะคุณพิธา
ก็ในช่วงปลายเดือนที่ผ่านมา

การหาเสียงใช่ไหมคะอ่าแล้วแล้วทายาทนี่คือ
พอจะเปิดเผยเพิ่มเติมไหมคะว่าเป็นใครอะไรยังไงในในตระกูลของของคุณ
อันนี้น่าจะเรื่องภายในครอบครัวเพราะว่าเป็นการโอนไว้ให้ทายาท

อันนี้ผมคิดว่าเป็นสิ่งที่ต้องสื่อสารให้สังคมเข้าใจ
นายพิธาได้โพสต์เฟซบุ๊กชี้แจงเรื่องการถือครองหุ้นสื่อนะครับ
ระบุว่าพร้อมสู้กับความพยายามคืนชีพไอทีวีเพื่อสกัดกั้นพวกเรา
ตั้งแต่ เจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบ สปนแจ้งบอกเลิกสัญญา ไอ ที วี
ส่งผลให้ไอทีวีไม่สามารถใช้คลื่นความถี่เพื่อประกอบกิจการได้
สถานะความเป็นสื่อมวลชนจึงสิ้นสุดลง
มูลค่าหุ้นไอทีวีก็ต่ำลงจนแทบไม่มีมูลค่าทางเศรษฐกิจ
ทำให้สปนกับไอทีวีมีข้อพิพาทเรียกร้องค่าเสียหายกันอยู่ในศาลปกครองสูงสุด
ต่อมา สิบหก มิถุนาขออภัยครับ สิบหก มีนาคม สองพัน
สารแต่งตั้งให้ผมเป็นผู้จัดการมรดกของคุณพ่อ
และผมได้รับมอบหมายจากทายาทให้รับโอนหุ้นไอทีวีก็คือโอนหุ้นสื่อนะครับ
มาถือครองแทนทายาทเรื่อยมาโดยที่หุ้นไอทีวีไม่มีมูลค่าทางเศรษฐกิจอีกต่อไป
เมื่อผมเข้ามาทำงานการเมืองในฐานะสสพักอนาคตใหม่ในตอนนั้น
ก็ได้แจ้งบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินต่อปปชในเรื่องนี้อย่างเปิดเผย
ขณะเดียวกันในข้อที่จริงเป็นที่ประจักษ์ว่า
ไอทีวีไม่ได้เผยแพร่ออกอากาศตั้งแต่ เจ็ด มีนาคม
แต่ปัจจุบันกลับมีความพยายามฟื้นคืนชีพ
ให้ไอทีวีกลายเป็นสื่อมวลชนเพื่อนำมาใช้เล่นงานผม
นายพิทายังระบุด้วยว่ามีข้อพิรุธหลายอย่าง
พยายามจะทำให้ไอทีวีกลับมาเป็นสื่อ
ทำให้เขาตัดสินใจจัดการแบ่งมรดกหุ้นไอทีวี
แก่ทายาทอื่นไปโดยสิ้นเชิงเพื่อป้องกันปัญหา
และมั่นใจว่าเขาไม่มีลักษณะต้องห้าม
ในการสมัครรับเลือกตั้งและเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี
จากนั้นนายพิธานะครับได้ให้สัมภาษณ์ที่พัก
เพื่อไทยย้ำอีกครั้งว่าเขาได้โอนหุ้นไอทีวี
ให้กับทายาทไปเมื่อเดือนปลายเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา
แต่จำวันไม่ได้ซึ่งโอนในช่วงที่มีการหาเสียงเลือกตั้ง
แต่ไม่ขอเปิดเผยว่าโอนให้ใครนะครับ
เพราะเป็นเรื่องในครอบครัวไม่ใช่การขายหุ้นนะครับ
อย่างที่นำเสนอข่าวเอ๊ะเราเลือกตั้งเมื่อไหร่สิบสี่

แต่เมื่อกี้ท่านพูดบอกว่าท่านให้ทายาทไปเมื่อปลายเดือนพฤษภาคม

ก็ที่แน่ๆก็ทำให้เรื่องประเด็นปมหุ้นสื่อไอทีวีของคุณพิธา
มีความซับซ้อนมากยิ่งขึ้นไปอีกนะคะ
กับกรณีที่จะมีการฟื้นคืนไอทีวีขึ้นมานะคะ